สิบห้านาฬิกาห้าสิบสาม นาทีนะครับ ขีดเส้นใต้ประชามติกับไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ในช่วงนี้
ต้องยอมรับว่าบรรยากาศในโลกโซเชียลเนี่ยค่อนข้างจะ คึกคักเป็นพิเศษ ค่ะ
สำหรับการออกเสียงประชามติในรอบนี้

พฤติกรรมของคนใช้โลกโซเชียลบอกอะไรกับเราได้บ้าง
สะท้อนถึงนัยยะทางการเมืองถ้ามองควบคู่ไปกับ
ในมิติของนิเทศศาสตร์เนี่ยนะครับจะเป็นอย่างไร
ช่วงนี้ครับคุณผู้ชมจะพาคุณผู้ชมไปพูดคุยกันกับ
มหาวิทยาลัยหอการค้าไทยครับอาจารย์สวัสดีครับ
อาจารย์สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
พฤติกรรมในโลกโซเชียลบอกอะไรเราบ้างครับอาจารย์

ครับผมครั้งนี้เป็นครั้งสำคัญอันหนึ่งนะครับ
ในโลกของออนไลน์ในโลกโดยเฉพาะในโลกของสื่อสังคมออนไลน์เนี่ย
เวลาที่เราโพสต์อะไรหรือแสดงความคิดเห็นอะไรไปเนี่ย
ไม่ใช่ว่าแสดงปุ๊บแล้วมันหายไป

ขึ้นอยู่กับว่าเราจะเข้าไปเก็บข้อมูลหลังบ้านเนี่ย
ด้วยโปรแกรมต่างๆเนี่ยแล้วมาเรียบเรียงรวบรวมข้อมูล
มันบอกนัยยะทางสังคมบางอย่างได้นะครับ
ในกระบวนการของวารสารศาสตร์เรามีศัพท์คำหนึ่งนะครับ
ซึ่งเป็นวารสารศาสตร์แนวใหม่เรียกว่าวารสารศาสตร์เชิงข้อมูล
ก็คือการกลับเอาในออนไลน์เนี่ยไปเก็บข้อมูล
มาดูมาดูว่า คำสำคัญบางคำเนี่ย อืม
คนพูดกันว่ายังไง คนมี นัยยะยังไงบ้าง ค่ะ
มันสะท้อนถึงพฤติกรรมของคนที่อยู่ในโลกออนไลน์
แล้วก็มานำเสนอเป็นงานข่าวแบบใหม่ที่เกิดขึ้นมาในหลาย ๆ ประเทศครับ

กับการออกเสียงประชามติครั้งก่อนในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ มาครั้งนี้ผ่านมา เก้า ปี

เมื่อตอนปี ห้าสิบ เนี่ยคนดูทีวีและอาจจะเข้าไปกลับบ้านไปคุยเฉยๆ

พอแสดงความคิดเห็นบางอย่าง ดูทีวีปุ๊บดูข่าวบางอย่าง
อยากแสดงความเห็นแสดง อะไรไปเลย ค่ะ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยนึกว่าจบแล้วจบเลยไม่นะครับ
โดยเฉพาะคนที่บอกเปิดไว้ในเชิงของสาธารณะ
มันก็สามารถที่จะกลับเข้าไปรวบรวมได้แล้วมาเรียบเรียงได้ว่า
เทรนด์ของคนที่อยู่ในโลกออนไลน์นั้นเขาพูดกันยังไง

แต่ต้องย้ำนะครับว่าเฉพาะคนที่อยู่ในโลกออนไลน์เท่านั้น

คนที่ไปใช้สิทธิ์ออกเสียงประชามติก็จะมีพิมพ์ลายนิ้วมือใช่ไหมคะ
ก็จะโพสต์ภาพเนี่ยโชว์ในโลกโซเชียลในอินสตาแกรมในเฟซบุ๊ก
แล้วก็มีคำเตือนว่าระวังนะโชว์ภาพลายนิ้วมือแบบนี้
มิจฉาชีพแอบนำลายนิ้วมือของเราไปทำอย่างอื่นได้

ปัจจัย แรกก็คือว่าลอยนิ้วมือของเราเนี่ยมีความชัดเจนมากน้อยแค่ไหน ค่ะ อ๋อ
บางคนอาจจะลายนิ้วมืออาจจะไม่ชัดนัก

กล้องที่ถ่ายมีความคมชัดแค่ไหน
ถ้าคมชัดมากเนี่ยโอกาสที่จะโดนซูมเข้าไปโดนดึงไปเนี่ยก็มีโอกาสอยู่

เขามีโปรแกรมบางโปรแกรมที่สามารถขยายได้ถึงขนาดนั้น อ๋อ

ถ้าเห็นลายนิ้วมือชัดโพสต์ภาพเห็นชัดแจ๋วแบบนี้

แล้วอาจารย์ได้เห็นกระแสในโลกโซเชียลตอนนี้เป็นยังไงบ้าง

เนื่องจากว่าหลายๆคนเนี่ยไม่สามารถแสดงออกในพื้นที่อื่นได้
เพราะงั้นพื้นที่ในโลกออนไลน์พื้นที่ในโซเชียลเนี่ย
เป็นพื้นที่หนึ่งที่คนจะสามารถแสดงความคิดเห็นทางการเมือง
แสดงความคิดเห็นที่อาจจะมีลักษณะที่แตกต่างบ้าง

นะครับอันนั้นก็เป็นกระบวนการหนึ่งที่เราอาจจะเห็นว่ามันมีความคึกคัก
แตกต่างจากสื่ออื่น
อาจารย์ครับหลังปิดหีบหลังสี่โมงเย็น
ซึ่งขณะนี้เหลืออีกประมาณสัก สอง นาทีเศษๆเนี่ยนะครับ
จะมีซอฟต์แวร์บางอย่างที่จะมีการรวบรวมข้อมูลในเบื้องต้น

ไปไม่ไปรับไม่รับ
ข้อมูลชุดนี้อาจารย์ถ้าเกิดว่ามีการเปิดเผยออกมาแล้วหลังปิดหีบนะครับ

แล้วเชื่อถือได้ขนาดไหนครับอาจารย์?
มันสามารถบอกได้ว่าคนในสังคมออนไลน์ในตอนนั้นเนี่ย
เขามีความเห็นยังไงรับหรือไม่รับนะครับ
ซึ่งแนวโน้มเนี่ยมันจะออกมาอีกประเภทหนึ่ง นะครับ ครับ
แต่ถ้าเกิดมารับเนี่ยโดยส่วนใหญ่หลายๆคนอาจจะไม่แสดงความคิดเห็น
อาจจะรู้สึกนั่งเฉยๆนะครับค่ะ
หรือเวลาออกไปหน้าที่คูหาถึงจะแสดงความเห็น
อันนี้คือคนบางประเภทนะครับ คือไม่ใช้ความเห็นในออนไลน์

เพราะงั้นซอฟต์แวร์ที่จับเก็บข้อมูลเนี่ย
คือข้อมูลของคนที่แสดงความคิดเห็นการเมืองชัดเจนอยู่แล้ว ครับ
ไปหน้าหน้าหน้าคูหาชั้นกลางอย่างนี้อยู่แล้วนะครับค่ะ

แต่ว่าไม่ใช่ตัวแทนของภาพโดยรวมทั้งหมด
เดี๋ยวเราจะเปิดเผยหลังสิบหกนาฬิกา
สำหรับข้อมูลต่างเหล่านี้ที่เราถามคุณผู้ชมไปด้วย

จะรับหรือไม่รับร่างรัฐธรรมนูญนะคะ

อันนี้ก็คงเป็นส่วนหนึ่งของกกตนะครับค่ะ

แต่ผมคิดว่าตัวหลักๆเนี่ยเราเราต้องมานั่งลุ้นกันด้วย

ค่ะ คือลุ้นกันตั้งแต่เมื่อคืนนะอาจารย์บอกตรงๆนะครับ
คือเมื่อคืนมีกระแสข่าวว่ามันมีปัญหา

ตัวเลขคะแนนมันไม่ออกมานี่จะยังไง

คือบรรยากาศในช่วงเช้าตั้งแต่แปดโมงเช้าที่ผ่านมา

เทคโนโลยีในปีนี้เนี่ยมันไม่ได้ช่วยเท่าไหร่เลยเหรอครับอาจารย์
ทำไมคนยังออกไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงในช่วงเช้านะครับ
จากการสังเกตเบื้องต้นเนี่ยเบาบางอยู่เหลือเกิน
ความที่คนออกจะไปใช้สิทธิ์มากหรือไม่มากเนี่ย

อย่าลืมว่าคราวนี้เนี่ยการลงประชามติแตกต่างจากคราวนู้น

การแสดงความคิดเห็นความแตกต่างอะไรต่างๆเนี่ย

เพราะงั้นมันมีน้อยกว่าในพื้นที่ที่โดนจำกัดมากกว่าเนี่ย
หลายๆคนก็ยังไม่เข้าใจนะครับ
ว่ารัฐธรรมนูลมีรายละเอียดว่ายังไงบ้าง

อาจจะเห็น ได้ชัดเจนว่า สื่อสารอาจจะไม่ได้ตรง ใช่ ค่ะ

รอยปะตรงนี้มีไว้สำหรับฉีก

จะเป็นแรงจูงใจให้คนไปใช้สิทธิ์กันมากขึ้นไหมคะ
ดารานักแสดงออกมาโพสต์นะว่าไปใช้สิทธิ์กันแล้ว

แต่พอตอนบ่ายจะเริ่มเห็นว่ามีคนออกไปมากขึ้นค่ะ
จากกระแสที่สื่อสังคมออนไลน์ที่ออกไป
อาจจะอยากถ่ายรูปโชว์นิ้วโป้งก็ได้นะฮะ
เห็นคนถ่ายรูปกันเยอะอยากจะโชว์บ้าง ก็เป็น

ที่จะปรากฏอยู่บนหน้าจอด้านหลังของเรานี้นะครับ
เป็นข้อมูลชุดที่เรารวบรวมมาในเบื้องต้น
เดี๋ยวในช่วงหน้าเราจะมาขยายประเด็นนี้กันว่า
จากการรวบรวมชุดข้อมูลสถิติสำคัญเนี่ยนะครับคุณผู้ชม
ซึ่งตอนนี้คือปรากฏอยู่ บนด้านหลังของเราแล้ว มาแล้วค่ะ
นี่คือตัวเลขเบื้องต้นครับ
ที่มีการรวบรวมกันมาจากทางสื่อสังคมออนไลน

ซึ่งเดี๋ยวในช่วงหน้าเราจะกลับมาวิเคราะห์กันว่า
ชุดข้อมูลต่างเหล่านี้เนี่ยบอกอะไรเราได้บ้าง

ข่าวกระแสที่ทุกคนจดจำได้นั้น

ตีความในมิติของนิเทศศาสตร์วารสารศาสตร์นี้

ช่วงหน้าเดี๋ยวอาจารย์จะมาวิเคราะห์ข้อมูลตัวเลขต่างเหล่านี้

สำหรับการออกเสียงประชามติร่างรัฐธรรมนูญ เจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ในครั้งนี้
โต๊ะวิเคราะห์เนี่ยเขาพร้อมอยู่แล้วนะ

เดี๋ยวต้องส่งต่อไปที่คุณจอมขวัญและอาจารย์สุภาพค่ะ